ยังไม่จบนะคะกับเรื่องพวกบ่อน้ำสระน้ำใกล้ๆบ้าน

เคสนี้นะคะเกิดขึ้นที่ฉะเชิงเศร้า
เด็กผู้หญิงน้องไอซ์อายุเจ็ดขวบครับ
ปกติแล้วน้องเนี่ยเวลาเลิกเรียนกลับมาถึงบ้าน

อายุขวบนึงเป็นเพื่อนรักของน้องเลยวิ่งเล่นกันทุกวัน

แม่เดี๋ยวแม่พาไปซื้อชุดสวยหน่อยนะ

สุดท้ายน้องไปพลัดตกบ่อน้ำหลังบ้านเสียชีวิตค่ะ
ครับ แสดงความเสียใจด้วยนะครับ กับครอบครัวนะครับ เราเจอน้องแล้วนะครับ เราเจอน้องแล้วนะครับ น้องก็เสียชีวิตนะครับ
นี่ค่ะกู้ภัยพนมสารคามและชุดประดาน้ำนะคะ
นำร่างของน้องไอซ์วัยเจ็ดขวบ
ขึ้นจากบ่อกักเก็บน้ำในพื้นที่บ้านที่ตำบลท่าตะเกียบ
จังหวัดฉะเชิงเซาค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
เสียงร้องไห้นี่ระงมเลยนะคะ
ตำรวจสพพนมสารคามสอบสวนก็รู้ว่า
น้องไอซ์หรือว่าเด็กหญิงนัชชาศรีกชาเนี่ย
น้องเป็นนักเรียนชั้นปสองนะคะน้องอายุเจ็ดขวบ
กลับมาจากโรงเรียนก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบอกแม่บอกแม่ซื้อชุดสวยให้หนูหนึ่งชุดนะ
เพราะว่าจะใส่ไปงานวันเด็กพรุ่งนี้

เรื่องต้นคุณแม่บอกว่าตอนสี่โมงเย็นเนี่ย
แม่ก็ตามหาว่าเออจะพาลูกออกไปซื้อเสื้อผ้าน้องหายไปไหน

เลยรีบโทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยเพราะเชื่อว่าน้องน่าจะตกลงไปในเบาะน้ำแน่ๆ
วันนี้เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงไปพื้นที่ที่วัดทุ่งยายดำนะคะ
ก็เป็นสถานที่ตั้งศพน้องอะค่ะ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ

คุณแม่บอกว่ายังไม่ทันได้พาลูกไปซื้อชุดสวย
ใส่ไปงานวันเด็กเลยลูกก็จากไปแล้ว

แม่แม่อย่าลืมมาดูหนูเต้นรำที่งานโรงเรียนด้วยนะ
แม่บอกมันจุกในอกไปหมดเลย
เด็กหนูอยากเต้น แม่พาหนู พาหนูไปซื้อสุดนะแม่แม่ก็บอกว่ารอพี่มาก่อนลูก อ๋อ ตอนนั้น โอ้ กิจกรรมแบบเป็นเพื่อนๆใช่ไหมคะ เขาอยากเต้นค่ะ จ้า จ้า วันนี้สงสัย เขาเดินไปแล้วหนูเรียกแฟนหนูแล้วพอดีหนูไปหนูตกใจ
หนูก็เลยมองไปที่สระน้ำเห็นแต่รองเท้าลูกค่ะ
อยู่ที่สระน้ำแต่ตัวไม่เห็นแล้วค่ะ
คุณแม่นะเอาแต่โทษตัวเองอะค่ะ

บอกแม่ผิดเองแม่ผิดเองอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วแม่บอกว่าสิ่งเดียวที่ตอนนี้แม่พอจะทำได้
คือแม่ไปซื้อเสื้อสีแดงกับกางเกงยีนมานะคะ

คำขอร้องสุดท้ายของลูกที่บอกว่า
อย่าลืมไปซื้อเสื้อผ้าสวยให้หนูใส่ไปงานวันเด็กนะ

ใส่ของเสื้อผ้าลงไปในโรงแล้วบอกแม่รักลูกแล้วก็คิดถึงลูกมากนะคะ
พ่อของน้องก็บอกว่าพ่อก็ได้ยิน
คือตอนนั้นเนี่ยเขาได้ยินเสียงลูกสาวคุยกับแม่เรื่องที่ว่าให้ซื้อเสื้อผ้าให้

อย่างที่บอกเจ้าหนุ่งหนิงเป็นหมาเพศผู้อายุหนึ่งขวบนะคะ
น้องเล่นอย่างนี้เป็นประจำออกไปวิ่งเล่นกับนุ้งนิ้งเป็นประจำอะค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ลูกชายมาบอกว่าเจอรองเท้าแตะสีชมพูของน้องและมีรอยลื่นถลายในบ่อน้ำเนี่ย
พ่อบอกพ่อกระโดดลงไปแบบไม่คิดเลยนะ
กระโดดลงไปจะงมหาร่างลูกอะค่ะแต่ก็ไม่ทันนะคะ
พ่อบอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับพ่อแม่ทุกบ้านเลย

เขาเป็นคนเจอรองเท้าของน้องสาวอยู่ริมขอบบ่อ
แล้วก็เป็นคนเรียกพ่อกับแม่ให้ไปดูแล้วก็ตะโกนเรียกหาน้อง
ส่วนตัวคิดว่าน้องก็คงเดินตามเจ้าหนูหนิงไปเล่น

คุณจ๋าเลยลงพื้นที่ไปดูไอ้บ่อน้ำตรงนี้หน่อยนะคะ
ลักษณะมันเป็นยังไงมันเป็นบ่อพักน้ำกว้างยี่สิบยาวยี่สิบลึกเจ็ดเมตร
แล้วตรงบ่อเนี่ยนะคะรอบบ่อจะขึงด้วยแลนสีดำ
ปากบ่อมีผ้ายางสีดำคลุมอยู่
คุณจ๋าบอกว่าคือเห็นรอยลื่นที่ปากเบาะชัดเจนเลย ครับ
คุณจ๋าเดินสำรวจดูแล้วบอกว่าบ่อค่อนข้างลาดชันแล้วก็ลื่นเนี่ยค่ะ
ลักษณะเป็นแบบเนี้ย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วมีแสลนด้วย มันก็ยิ่งลื่นอะทีเนี้ย
เพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลบอกว่าปกติน้องไอซ์จะชอบเดินเล่นอยู่รอบพื้นที่หลังจากเลิกเรียน
แล้วก็จะมีเจ้าหนุ่งหนิงวิ่งอยู่ด้วยไม่ห่าง
กู้ภัยบอกว่าโอกาสที่น้องจะลื่นตกลงไปต่อให้ไม่ใช่น้องไอซ์อะเด็กคนอื่นๆอะถ้ามาเที่ยวเล่นแถวเนี้ยค่ะโอกาสที่จะลื่นตกลงไปเนี่ยสูงมาก
เพราะว่าบ่อค่อนข้างลาดชันแล้วเวลาตกลงไปก็ขึ้นได้ยากก็เลยอยากจะฝากไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะว่าเด็กๆเนี่ย คลาดสายตาไม่ได้จริงๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันแถวบ้าน
เขาไปเป็นประจำอยู่แล้วเขาชินทางคือเราไม่รู้จริงจริงอะค่ะ
ว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนไหนไม่อยากให้ครอบครัวไหนต้องสูญเสียแบบนี้แล้วนะคะ
เบื้องต้นครอบครัวก็ไม่ได้มีใครติดใจสาเหตุการเสียชีวิต แล้วก็มีหลักฐานชี้ชัดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้น่าจะเป็นอุบัติเหตุค่ะ
ตำรวจก็เลยไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับใครนะคะ